คุณผู้ชมครับงงตาแตกคุณผู้ชมงงไหม
ไฟแดงกระพริบหวิดชนยับ
ชาวบ้านเขาขับไปเจอสัญญาณไฟจราจรแห่งนี้ครับ
ปกติไฟเขียวคือไปไฟแดงคือหยุดใช่ไหม

พี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าไฟอะไรกระพริบ

แต่นี่นี่ก็วัดใจเหมือนกันแต่มีไฟนะมีไฟจราจร

เอออันนี้คืออะไรฮะ
เป็นแรงบันดาลใจจากการไปเที่ยวผับเทคมาหรือเปล่า
เออมันกระพริบทุกสีเลยว่ะเฮ้ย

เป็นพี่พี่มาถึงตรงนี้ปุ๊บพี่จะยังไงอะ
พี่จะไปพี่จะหยุดพี่จะชะลอ

ถ้าเลื่อนธุระได้จะกลับบ้าน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามพี่แต๋วพี่แต๋วเจริญสุขเป็นแม่ค้าขายของอยู่ตรงเนี้ย
บอกก่อนหน้านี้ไฟก็เสียบ้าง
หรือไม่ก็นะฮะกระพริบบ้าง
แต่ไม่เคยกระพริบทุกดวงแบบนี้
ชาวบ้านก็ใช้วิธีขับรถนะ
มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวามองซ้าย

เอาวิงวอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขหน่อยครับ

จะกระพริบก็เอาสักเอาสักสี